ท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้าจากคดีที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
มีชายคนหนึ่งแต่งกายคล้ายพระสงฆ์นะฮะ
ไปขโมยชุดชั้นในของชาวบ้านที่ตากเอาไว้นะครับ

ใช่ใส่ย่ามแล้วก็เดินหนีไปเลยนะครับ
ทีนี้พอคลิปนี้มันถูกเผยแพร่ออกมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสามกุมภาพันธ์
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ซอยหลังร้านสังขพันธ์
กลางตลาดเทศบาลตะบนอูทองอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ฉกชุดชั้นในที่ตากบนราวตากผ้าหลังร้านไป
ใส่ย่ามแล้วก็เดินออกไป
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปปรากฏว่ามีพระลูกวัดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภออูทองจำได้ฮะบอกว่า

ก็เรียกมาแล้วก็ให้ศึกจับศึกเลยนะครับ
ศึกแล้วก็หนีออกจากวัดไปทันทีนะครับ

เพราะว่าตำรวจเนี่ยขออนุมัติศาลออกหมายจับในคดีนี้ไว้นะ
ล่าสุดตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวชายคนนี้ได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวฟังประวัตินี่โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ

ก็เลยนำตัวมาสอบปากคำที่ท้องที่เกิดเหตุสพอูทองนะครับ
ตามข้อหารักทรัพย์ที่ถูกออกหมายจับเอาไว้
นายคนนี้เบื้องต้นสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แต่อ้างว่ามีอาการป่วยจิตเวท
หลังเกิดเหตุเมื่อสามกุมภาพันธ์ แล้วถูกจับศึก ก็เลยใช้เงินสดที่เก็บสะสมจากการบวชหนึ่งปีเจ็ดเดือน
มีเงินเก็บเท่าไหร่รู้ไหมคุณเขียนมาสอนหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
บวช๑ปีเจ็ดเดือนมีเงินเก็บ๑๖๐๐๐บาท
พอถูกจับศึกก็เลยหนีกลับไปที่ชุมพรนะครับ
ก็ไปเที่ยวเตรเอาเงินที่มีนั่นแหละซื้อบริการทางเพศ
เคยซื้อบริการแพงที่สุดหนึ่งครั้งหนึ่งหมื่นบาท
แล้วบอกว่าทุกครั้งจะไม่สวมถุงยางอนามัยป้องกัน
แล้วก็ฝากขอโทษไปยังเจ้าของชุดชั้นในที่ตนไปขโมย
เราไม่รู้ตัวนะครับ เรามีอาการ อาการทางจิต
ต้องรับ ดูในไลน์ กินยากินยาจิตเวชอยู่
เชียงใหม่แล้วไปศรีธัญญาก็เคย ครับ
สลาลมเรียกแปลยาที่สุราชมา

ดูเบอร์ไอ้ไอ้ปิง แล้วเราเราทำแบบนี้บ่อยไหม เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไป ไม่ไม่บ่อยหรอก
ไม่รู้ตัวจริงผมยังบอกกับเจ้าวาดเลย

เขาถามคุณรู้ตัวเปล่าผมไม่รู้
อยากจะบอกเจ้าของ อ๋อ

ขอขมาเขาใช่ไหม กับพ่อ
พ่อบอกให้เทียมแพรไปขอขมาเขา เราอยากจะบอกอะไรบอกบ้านผ่านนี้ได้เลยครับ

แต่ว่ามีพระลูกวัดที่เขาเคยบวชอยู่แล้วก็ก่อเรื่องเนี่ย

ผู้ก่อเหตุบอกว่าจะไปรับยา
รับยาทางจิตประสาทที่หมดมาประมาณหนึ่งสัปดาห์ไม่ได้กินยา
ก็เลยไม่รู้ว่าระหว่างทางจะไปรับยา

ก็เลยไปลงมือขโมยชุดชั้นในของชาวบ้านเขา

แต่ตำรวจก็เคยบอกอยู่หลายกรณีนะคะ
อ้างว่าเป็นจิตเวทก็คือเขาจะส่งไปรักษาให้หาย
ปุ๊บก็มารับโทษทางคดีต่อนะคะ
ไม่ใช่ป่วยแล้วก็ไม่ต้องรับโทษนะคะ